คนเลี้ยงหมาอยู่ที่บ้านเนี่ยต้องระวังนะครับยิ่งถ้าเลี้ยงหมาที่บ้านแล้วมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านด้วย
คุณป้าท่านนี้อยู่ในบ้านครับมีหมาตัวหนึ่งที่ลูกสาวเนี่ยเลี้ยงไว้
ลูกสาวไม่อยู่ครับวันหนึ่งป้าก็จะเอาหมาเก็บเข้ากรง
หมาเกิดแว้งกัดคุณป้าขึ้นมาโอ้โหเลือดอาบเลยดีนะเพื่อนบ้านมาเห็นฮะ เอ้าป้า ไหนหมาบ้านไหน
ทำไมอะ ไปจะลงไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่ อันนี้บ้านป้าไหม บ้านลูกสาว ไม่มีใครอยู่แต่
ดีอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะป้า
โอ้ช่วยเร็วสงสารแกแล้ว นั่นคุณป้าป้านั่งบนกำแพงรั้วบ้านเลยนะ
พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยเพราะว่าหนีหมาไงฮะ เออโดน หนีมาได้สุดแค่นี้
กัดรุมกัดอยู่ สองสาม ชั่วโมงอะ สองสามชั่วโมงครับ ขวัญ สองสามชั่วโมง โอ้ยแล้วคนแก่
ที่สำคัญคือเลือดนี่อาบเลยนะอาบแขนอาบขาอาบใบหน้าเลยครับ
เกินกลัวว่าคุณป้าจะเสียเลือดเยอะ ใช่ฮะ
แล้วเนี่ยแกจะมีผ้าขนหนูอยู่เห็นไหมขาวเนี่ย
จะเป็นสีแดงหมดแล้ว โอ้ คือเพื่อนบ้านก็พยายามถามแหละว่า มือสั่นหมดแล้วดอม
ป้าไปโดนอะไรมาเนี่ยป้าก็บอกโดนหมากัด
หมาที่ไหนล่ะหมาบ้านป้านี่แหละ
จริงเป็นบ้านลูกสาวนะลูกสาวแกเลี้ยงหมาไว้

แล้วเพื่อนบ้านยิ่งตกใจเลยโอ้โหนี่ป้าโดนมาสองสามชั่วโมงแล้วเหรอ
สาเหตุที่ทำให้ป้าเขาโดนหมากัดครับป้าเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ตอนนั้นเนี่ยห้าโมงครึ่งตอนเย็นป้าพยายามจะนำหมาเข้ากรง
ก็เลยคาดว่าหมามันอาจจะไม่พอใจก็เลยรุมกัดป้าเข้าไปเลย
จากนั้นเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ชายครับก็เลยเอาน้ำเปล่ามาให้ป้าดื่มก่อน
กลัวป้าแกจะเป็นลมแล้วก็ช่วยประถมพยาบาลคุณป้า
ก่อนนำส่งโรงพยาบาลครับ
เพื่อนบ้านยังให้ข้อมูลด้วยนะว่านักข่าวไอ้บ้านนี้หมาดุ
รอบก่อนเนี่ยเคยมาส่งของให้โอ้โหเกือบโดนกัดอะ
หลังเกิดเหตุครับเพื่อนบ้านคนนี้ก็เอาคลิปมาเผยแพร่
หวังเป็นการเตือนภัยไงว่าไม่ควรจะปล่อยให้คนแก่
คนสูงอายุอยู่กับหมาแบบนี้ครับ
แล้วก็มีแค ปชั่นว่าสงสาร คุณป้า มากเลย ไม่มีคนอยู่อันนี้บ้านป้าไหม
หวังว่าลูกสาวจะกลับมา ดูหมาซะหน่อยเหรอ แล้วป้าจะไปอยู่ไหนอะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าจะปล่อยให้หมาอยู่กับคุณป้า

อาจจะโดนกัดซ้ำอีกรอบอะสิ
ตอนนี้ตอนนี้ป้าจะจะหลบอยู่ตรงไหน